ไปดูเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่ง
ยืนหนึ่งเลยเรื่องของกีฬาการเล่นเก้าอี้ดนตรี
บอกเลยนะเธอผู้ไม่แพ้
นี่เป็นยังไง
ชนะแล้วอะกรรมการบอกเออเอารางวัลไปเลยไหม
ถ้าจะเต้นขนาดนี้แม่
ผู้ไม่แพ้ไปดูเคล็ดลับของเธอกันดีกว่า

เล่นเหมือนแบบโอ้โหฉันต้องรางวัลนี้ฉันต้องได้

ถ้ามีรางวัลเต้นประกอบเพลงนี่ได้ไปด้วยแล้วนะ

จริงคนแข่งยืนมองดีกว่า
ไม่เต้นด้วยแล้ว นะคะ เต้นยับเลยสารภาพมาสิว่าใครดูแล้ว ยอมเลย

น่ารักมากเลยอะค่ะ
ก็เป็นเคล็ดลับในการเล่นเก้าอี้ดนตรีตามแบบฉบับของหนูน้อยคนนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องราวน่ารักที่นำมาฝากกัน
ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีรอยยิ้มกันยามเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะ

เก้าอี้ดนตรีนี่มันวัดกันที่จังหวะกับความเร็วจริง
แล้วถ้าแบบพวกที่มันสูสีกันนะแข่งขันกันทีเก้าอี้หักกันเลย
เบียดกันอะ เคยเห็นคาตามาแล้ว